ท่านผู้ชมครับไม่ต้องเป็นหนังชีวิตไม่ต้องยืดเยื้อไม่ต้องมีปัญหา

ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบหกล้านบาทที่ใครก็ไม่รู้ทำหล่นเอาไว้
หน้าเซเว่นสาขาตลาดแม่ยุพินที่อุดรธานีตกลงเจอตัวแล้ว
ใช่ค่ะตัวจริงซะด้วยมีภาพชัดเจน

คุณเขมสอนไม่ต้องไปอุดรธานีแล้ว ไม่ทันแล้ว
นี่นะฮะใบเดียวนะครับคือเขาไม่ได้เอาตรงต้นคั่วที่ว่าเขาแพ็คขายคู่สองใบเนี่ยออกนะฮะ
เป็นใบเดียวนะครับห้าศูนย์สามสี่สี่หกลอตเตอรี่งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
สาขาตลาดแม่ยุพินอำเภอเมืองอุดรธานีมีคนเก็บได้ สองแม่ลูกนะฮะเก็บได้แล้วก็เอาไปฝาก
พนักงานของร้านเอาไว้เพื่อให้ตามหาเจ้าของสิบหกมีนาคมลอตเตอรี่ออกใบนั้นมันดันถูกรางวัลที่หนึ่ง
ผู้จัดการร้านสะดวกซื้อแห่งนั้นคือนายเจนลพัฒน์เวทกามาอายุยี่สิบหกปี
ก็เลยเอาไปแจ้งตำรวจที่สพนาขาบอกว่ารางวัลนี้มันรางวัลที่หนึ่งครับ
ยังไงช่วยตามหาเจ้าของให้หน่อยก็แล้วกันนะฮะทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
บอกว่าโอ้โหนี่เรื่องใหญ่แล้ว อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก ก็เลยมาดูคดีด้วยตัวเองเลย ค่ะ ใช่
ไล่ไปไล่มาถึงรู้ว่ามีแม่ลูกคู่หนึ่งก็คือนางมะยุลาสัมมลีอายุสี่สิบห้ากับเด็กหญิงรัตนพรหรือว่าน้องออยลูกสาวอายุสิบปี
เก็บได้แล้วก็เอามาให้กับพนักงานของร้านเอาไว้ ค่ะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าโอ้โหผู้จัดการร้านเซเว่นคนนี้เนี่ย เขาเอามาให้ตำรวจหลังจากรู้ว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งแล้วนะ
ใช่นี่คือพลเมืองดีไง
ไม่ใช่ว่าแบบเอามาให้ก่อนโดยที่ไม่รู้ว่านี่คือรางวัลที่หนึ่ง
ไม่ได้คิดเอาเป็นของตัวเองเลยนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจก็ต้องไล่ตรวจสอบแล้วล่ะว่าเออตกลงแล้วใครจะเป็นเจ้าของตัวจริง
มีคนมาแจ้งความไว้มากกว่าหนึ่งคนหลังจากรู้ข่าว
จริงเจ้าหน้าที่บอกมีหลายคน
ว่าผมคือเจ้าของ ว่าหนูคือเจ้าของ
แต่ตำรวจบอกว่าคือหลักฐานมันต้องชัด
และตำรวจเขาหาจนเจอหลักฐานชัดแล้วเห็นว่าเป็นใคร
ที่เป็นหลักฐานชั้นดีที่สุดในยุคสมัยนี้คือกล้องวงจรปิด
อันนี้คือหนูน้อยพลเมืองดีกับคุณแม่ที่เก็บได้แล้วไปให้พนักงานเขานะครับ
วันนี้ตำรวจชุดสืบสวน ของอุดรธานีนะครับไปตรวจสอบหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะครับ
อยู่ห่างจากเซเว่น ราวสี่สิบเมตรจุดเนี้ยที่ไปดูกล้องวงจรปิด
เพราะว่าเขามีแผงของผู้ค้าลอตเตอรี่อยู่สามรายนะวางแผงขายข้างตู้เติมเงินโทรศัพท์มือถือ
ก็ได้หลักฐานมาเรียบร้อยฮะนะครับ แล้วก็มีผู้ค้าลอตเตอรี่สามคนนะครับ
ที่เป็นชาวหนองบุรมภูกับชาวจังหวัดเลยนะที่เขาขายอยู่แถวนั้น
ตำรวจก็ให้มาให้ข้อมูลแล้วเพื่อเป็นพยานในการยืนยันตัวเจ้าของสลากตัวจริง
เพราะว่ามีคนที่มาแสดงตัวมากกว่าหนึ่งคนนั่นแสดงว่าต้องมีคนแอบแฝง
แล้วนี่ครับท่านผู้ชมครับพลตมตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
บอกว่าตอนนี้เจอเจ้าของสลากรางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาทที่ทำตกแล้วนะครับ
คนที่เขาขายนะคนที่เก็บได้พนักงานร้านสะดวกซื้อ
ก็ให้ข้อมูลเป็นพยานหมดนี่คือเจ้าของครับ

นางสาวสะสิทรแพทย์ จันรา อายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวอุดรธานีนี่เอง
นี่นะฮะนางสาวสถิธรนะครับถามว่าหลักฐานคืออะไร
นี่คือนางสาวสถิธรนะฮะตำรวจก็ตามเจอแล้วด้วยนะฮะ
หลักฐานคือกล้องวงจรปิดหน้าเซเว่นครับอ่ามีกล้องวงจรปิดไหม
นี่ครับท่านผู้ชมครับ จะเห็นว่านางสาวสถิธรมากับลูกสาว
แล้วเธอทำสลากกินแบ่งรัฐบาลหล่นโดยไม่รู้ตัว
เห็นไหมเดินไปแล้วนะครับ แล้วทำสลากหล่นโดยไม่รู้ตัวนะครับ
แล้วภาพหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีสองแม่ลูกพลเมืองดี
เขาเดินมากดกดเงินต่อแล้วเขาก็ก้มเก็บได้ อืม แล้วก็เอาไปฝากให้พนักงานของร้านเอาไว้
เพื่อตามหาเจ้าของ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจะมีกระดาษร่วงนะครับ
ทุกผู้ชมครับ คอยดูนะฮะ
คอยดูนะคอยดูนะฟึ๊บไปแล้ววงแดงเอาไว้อะเนี่ยมีเด็กเหยียบด้วย
หลักฐานชัดเจนเลยไอ้ตัวนี้มันก็เห็นนะ

ใช่เข้าไปข้างในเลย

มันแสบมาก ทีนี้ค่ะ
เล่าด้วยความดีใจนะคะบอกว่าตอนแรก

เลขทะเบียนรถของตัวเองที่ซื้อบ่อยออกรางวัลก็ไม่แน่ใจ
ก็มาเอกใจตอนแฟนมาทักว่าเอ๊ะทำลอตเตอรี่หายหรือเปล่า
เห็นข่าวมีคนทำหล่นที่ตลาดแม่ยุพินครับ
ก็เลยไปตามหาคนขายลอตเตอรี่จนเจอ
ก็บอกว่าซื้อมาจริงอยากขอบคุณพลเมืองดีที่เก็บได้นะคะ
สัญญาเลยว่ามีรางวัลตอบแทนให้แน่นอนค่ะ
เขาบอกว่าอยู่ตลาดแม่ยุพินอยู่เซเว่น
แล้วมันตรงกับที่เราไปแล้วมันตรงกับเลขที่เราซื้อ
ก็เลยบอกเขาว่างั้นป๊าก็ไปดูสิไปขอดูกล้องวงจรปิด
ถ้าถ้าใช่หมาก็คือหมาถ้าไม่ใช่ก็คือจบ
พอมาเจอแล้วพี่เขาบอกว่าอ๋อคนนี้ไงก็เลยบอกว่า
ก็เลยก็เลยใช่หนูจริงเหรอพี่ก็เลยก็เลยกระโดดกอดพี่เขาอะค่ะ
จิตใจพี่เขาดีไหมดีมากยอมรับว่าดีมาก
แล้วก็รู้สึกแบบขอบคุณพี่ขอบคุณพี่เขามากแบบ
น้อยคนมากที่จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ด้านสองแม่ลูกพลเมืองดีก็บอกว่าไม่ได้อยากได้ลอตเตอรี่นี้
พอเก็บได้ก็คือตั้งใจเลยว่าต้องหาเจ้าของให้เจอต้องคืนเจ้าของอืม
ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะใบเนี้ย
หกล้านบาทนะ ใช่ค่ะ พลเมืองดีนะคะ อันนี้คือสองแม่ลูกพลเมือง ดี
ที่สสิทรเนี่ยเขากางเกงแดง ใช่อันนี้คือพลเมืองดีเขาหยิบได้
ก็ไปให้กับพนักงานขายข้างในร้านสะดวกซื้อเธอบอกว่า
คือรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่ของตัวเราเอง ต่อให้ถูกรางวัลหรือไม่ถูกรางวัล ครับ
ก็ต้องคืนเจ้าของอยู่ดีอืมไม่เสียดายนะที่มารู้ว่าโอ้โห
นี่มันคือหกล้านบาทคืออยากจะหาเจ้าของให้เจอจริง
เพราะว่ามันบ่แม่นของเฮาก็ต้องคืนเพิ่นนะจ้ะมีป้าจ้ะ
ป้าแกส่งอันที่เป็นข่าวมาให้เบิ่งน่ะจ้ะ
ก็ค่อยรู้นะ
ก็รู้ว่ามันถูกรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ
คือเราไม่ได้เสียดายไม่ได้เลย ไม่จ้ะ
ส่วนคนขายลอตเตอรี่ค่ะบอกว่าจำเลขที่ขายให้กับนางสาวสาธิธรไม่ได้หรอกว่าเป็นเลขอะไร
ครับแต่จำหน้าตาได้อย่างดีเลยอืม
เพราะซื้อกันเป็นประจำครับแซวเล่นหยอกล้อกันประจำ
นี่คือคนขายนะคะที่เนี่ยเสื้อสีแดงนะคะ
ก็เลยยืนยันได้ว่านางสาวสสิทรมาซื้อลอตเตอรี่กับตัวเองจริงค่ะ
ก็รู้แต่ว่าเขามาซื้อกับเราแค่นั้นใช่มา
มาซื้อกับเราใช่รู้เขาเป็นคนที่มาซื้อกับเราจริง
แต่เราไม่รู้เลขเขาเขาสวยเราก็หยอกเขาอยู่เรื่อย
เวลาเรามานั่งขายอยู่ที่หน้าโลตัสให้ว่าคนสวย
เขาจะเรียกเขาอย่างนี้มาซื้อลอตเตอรี่เขาก็จะยิ้มมา
ก็ถือว่าเกือบแทบทุกงวดที่เขาจะเดินมา
เพราะฉะนั้นหลักฐานคดีนี้ก็คือคุณสถิธรไปซื้อลอตเตอรี่จากแผงที่หน้าโลตัสเอ็กเพรส
ค่ะ ที่พี่คนขายเสื้อแดงคนนี้ขายให้ อ่าแต่พี่เขาบอกว่าเขาก็รู้ว่า
คือคนขายเขาจะรู้ว่าแผงของเขาเนี่ยถูกรางวัลอะไรบ้าง ใช่
คุณสถิธรเนี่ยมาซื้อที่เขาแต่เขาไม่รู้หรอกวันนั้นขายเลขอะไรให้แต่ก็ยืนยันได้ว่ามาซื้อ แล้วคุณสถิธรก็เดินมากดเงินตรงตู้ เอ ที เอ็ม ที่หน้าเซเว่น ทำหล่นเอาไว้ นี่ฮะ พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล ใช่ค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
ตอนนี้ตำรวจได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาหนึ่งชุดนะฮะ
เพื่อจะตรวจสอบให้เกิดความถูกต้องและตรงไปตรงมาที่สุด
กล้องวงจรปิดคือเห็นชัดว่านางสาวสถิธรทำสลากตก
มีสองแม่ลูกพลเมืองดีมาเก็บได้แล้วเอาไปฝากคืนไว้ที่ในร้านเซเว่น
แต่ตำรวจจะเอาให้ชัดไปเลยจะได้สิ้นข้อสงสัย
จะไปตรวจสอบตรวจพิสูจน์ถึงต้นคั่วสลากอย่างละเอียดไปเลย
ว่าเส้นทางที่รับมาจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย ต้นคั่วของสลากใบนี้
มันมาถึงคนค้าคนนี้ใช่ไหม ถ้าใช่มาจริง ก็เรียบร้อย
ก็คืนให้ก็ไปขึ้นเงินยืนยันว่าไม่ได้ประวิงเวลา
แต่ต้องการให้เกิดความโปร่งใสที่สุดเดี๋ยวมีปัญหาตอนหลังแล้วตำรวจจะยุ่ง
คือเอาให้ชัดเลยว่าต้นคั่วคืออะไรยังไง
นี่ก็เปิดตู้ให้ดูว่าสลากยังอยู่นะนี่ตำรวจเก็บไว้อย่างดี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีจะทำหนังสือไปถึงจังหวัด
เพื่อยกย่องชมเชยสองแม่ลูกพลเมืองดีนะครับแล้วก็พนักงาน
ทั้งหมดเลยนะฮะทั้งร้านเลยนะไม่ใช่แค่ผู้จัดการคนเดียว
เพื่อยกย่องความดีในการทำงานทำหน้าที่เป็นพลเมืองดี
ซื่อสัตว์ตรงไปตรงมาเพราะว่าเรื่องแบบนี้ต้องยกย่องชมเชยกัน
ต้องชื่นชมค่ะนะคะ